ขอบคุณคุณชูวิทย์นะคะ คุณผู้ชมคะพาไปดูคลิปอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
บนท้องถนนที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นกรณีรถแท็กซี่นะคะ
เขาหักหลบรถเก๋งคือรถเก๋งออกมาจากซอย
แล้วก็มาที่กลางถนนเลยรถแท็กซี่กลับขับมาก็ไม่ได้เร็วมากค่ะ
แต่หักหลบแล้วปรากฏว่าไปชนแล้วก็พลิกคว่ำ
คนขับแท็กซี่ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่คนที่ขับรถเก๋งเนี่ย
ขับรถหนีหายไปเลยเขาก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยติดตามตัว
รถเก่งคันนี้มาดำเนินคดีค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
สังเกตดูเนี่ยค่ะคือรถเก๋งออกมาจากซอย
แท็กซี่ที่อยู่ในวงกลมสีแดงคือไปชนแล้วก็พลิกคว่ำเลยนะคะ
เพราะว่าหักหลบรถเก๋งที่ขับออกมา
กล้องวงจรปิดก็เก็บภาพเอาไว้ได้ชัดเจน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถถนนเทพกษัตรีขาเข้าเมือง
ตำบลเทพกษัตรีอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองค่ะ
วันนี้เนี่ยคลิปนี้ก็ถูกแชร์ในโลกโซเชียล
ทีมงานสร้างภาพภูเก็ตมีคนมาแสดงความเห็นกันเยอะเลยนะคะ
ว่าอยากจะให้ตำรวจภูทรฉลางติดตามคนขับรถเก๋งมาดำเนินคดี
ภาพจากคลิปเนี่ยมันเป็นช่วงนาทีก่อนเกิดเหตุ
เราก็เห็นชัดนะว่ารถเก๋งขับออกมาจากซอยข้างทางนะคะ
แล้วก็พุ่งไปกลางถนนเลยรถแท็กซี่ขับมาเนี่ยค่ะ
ดูจากในคลิปก็ ขับมาแบบไม่เร็วมากนะคุณผู้ชม
ขับมาตามเส้นทางปกติล่ะแต่ว่าหักหลบนี่ไงแล้วก็เสียหลัก
ชนเกาะกลางแล้วก็พลิกคว่ำ
แต่ปัญหาคือรถเก๋งเนี่ยเขาไม่จอดดูเขาก็ขับหนีไปเลยนะคะ
คนขับรถแท็กซี่คือนายปิยพัฒน์แซ่อ๋องอายุสี่สิบเจ็ดค่ะ
หลังเกิดเหตุเขาบาดเจ็บที่บริเวณหน้าอกเพราะว่าถูกกระแทก
เขาให้การกับตำรวจภูทรถลางว่าเขาขับรถส่งผู้โดยสารที่สนามบินภูเก็ต
แล้วก็ขับรถแท็กซี่ผ่านมายังจุดนี้จะกลับบ้านพัก
ที่หาดในหานตะมนราวัยอำเภอเมืองแต่ก็มาประสบอุบัติเหตุซะก่อนนะคะ